มีแก๊งพนันออนไลน์ชาวจีนมาใช้ฐานในประเทศไทยนี่แหละค่ะ

โดยตำรวจท่องเที่ยวกับตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็เข้าไปจับกลุ่มได้นะคะ
มูลค่าทรัพย์สินนี่กว่าห้าสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มเครือข่ายพนันออนไลน์ชาวจีนสี่คนค่ะ
มาเช่าบ้านอยู่ที่บ้านกลางเมืองถนนนาคนิวาสลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
มีพฤติการก็คือสร้างแอปพลิเคชันแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดาวน์โหลด
เปิดให้เล่นการพนันผ่านแอปพลิเคชันทั้งไพ่โป๊กเกอร์บาคาร่าไพ่จีนไพ่นกกระจอกเลยนะคะ
โดยผู้ต้องหาที่จับกุมได้ทั้งสี่คนทำหน้าที่เป็นแผนกการเงินให้กับนายทุน
ดูแลลูกค้าสร้างแอคเคาน์ให้ลูกค้าแก้ปัญหากรณีลูกค้าใช้งานไม่ได้
ซึ่งลูกค้าทั้งหมดนั้นเป็นชาวจีน
เขารับพนันเฉพาะเงินสกุลหยวนด้วย
ที่เขาบอกว่าเฉพาะชาวจีน
แต่ว่าแก๊งมาตั้งฐานในเมืองไทย
เพราะว่าตั้งฐานที่จีนจีนเขาก็จับกลุ่มใช่ไหม
แต่มาตั้งฐานในเมืองไทยก็ไม่รอดเหมือนกัน
ถูกเจ้าหน้าที่ไทยจับกลุ่มเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าการตั้งเครือข่ายในไทยนั้น
เขาก็หวังว่าจะหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มได้
เพราะว่าถ้าถูกจับในจีนถูกยึดเงิน
แล้วกฎหมายเขาเข้มงวดแล้วก็รุนแรงด้วยนะคะ
และที่สำคัญแอปพลิเคชันที่เขาสร้างขึ้นมาก็
ใช้งานได้เฉพาะของประเทศจีนเท่านั้นด้วย
ส่วนของกลางที่ยึดได้นั้นก็มีโทรศัพท์มือถือห้าสิบเครื่อง

ตรวจสอบพบอีกว่าผู้ต้องหาสองคนใช้วีซ่าท่องเที่ยว

เบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะ
แล้วก็รอตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดเปิดเว็บพนันบอลหรือเปล่า
ซึ่งก็จะประสานสถานทูตจีนมาตรวจสอบเพื่อขยายผลค่ะ
ขณะที่เจ้าของบ้านเช่าเองก็จะมีความผิดด้วย
ในฐานที่ให้ที่พักอาศัยแก่คนต่างด้าว
โดยไม่แจ้งตมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งทางเครือข่ายพนันออนไลน์ตรงนี้นะคะ
เขามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบบ้าน

เห็นว่าตำรวจมาก็รีบปิดระบบเลย

แล้วก็ถือว่ารัดกลุ่มวางระบบอย่างดีเลย
แต่ก็ไม่รอดพ้นตำรวจไทยนะ